คบหากับผู้ชายคนนี้นะคะที่เป็นสามีนี่ก็ได้ประมาณหกปี
เนี่ยค่ะจะจะครบหกปีอีกสองสามวันเนี่ยค่ะไม่มีลูกด้วยกัน
แต่อยู่กันสามีภรรยากันมาจดทะเบียนสมรสนะคะเพราะเขาเป็นข้าราชการ
แล้วเราก็ทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งการเงินการทองทุกอย่าง
สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะคะเพราะเงินเดือนเขาไม่เหลือเลย
เพราะเขามีหนี้สินเก่าเขานะคะจนมาอยู่กับพี่กับพี่ก็ให้สุขสบายแล้ว
แต่สุดท้ายมาคนคนโทษทีนะคะสันดารมันไม่ดีมันก็คือไม่ดีเนอะ
คนมันไม่ดีมันก็คือมันไม่ดีนะคะ พี่ก็ให้อภัยมาตลอดนะคะ
อยู่กันตั้งแต่หกเดือนแรกไลน์เขาก็ออกก็ไปติดผู้หญิงคนนั้นคนนี้ใช่ไหม
พี่ก็อภัยให้นะคะพี่ก็ให้อภัยเขานะคะ
แต่สุดท้ายครั้งแล้วครั้งเล่าทั้งแล้วทั้งเล่าก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะมันก็ไม่ดีขึ้นพอไม่ดี
พี่ก็เก็บหลักฐานมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งมาแล้วนะคะปี ใช่ค่ะตั้งแต่ปีหกหนึ่งมาแล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ย พอช่วงประมาณสัก หก ห้าหกเจ็ดเดือนที่แล้วพี่ก็สืบทราบว่า มาคบกับผู้หญิงคนเนี้ย
ผู้ผู้หญิงคนที่ที่ปัจจุบันนี้นะคะที่ที่เป็นเป็นเป็นเรื่องกันเนี่ยค่ะ
พี่ก็สืบทราบมาพี่ก็มีความมาน่าอดทนเนอะ
เราเป็นเมียหลวงเนอะเราก็อยากจริงแล้วเราก็อยากได้สามีเราเราคืนมา
แต่ถ้าคืนมาเฉพาะร่างกายและจิตใจไม่ได้เราก็เอาคืนเราก็ไม่สามารถที่จะเอาคืนได้
หลายเดือนพี่ก็ไปสืบไปถ่ายคลิปมาตามคลิปที่พี่พี่มีอยู่นะคะ
พี่ก็ได้มาทั้งหมดสามคลิปสี่สี่คลิปนะคะก็มีรูปภาพมีมีทุกอย่างที่สามารถฟ้องเอาผิด
ฟ้องเอาผิดเขาได้ใช่พี่ก็เลย ฟ้องไปทั้งหมดนะคะ
สองคดี ก็จะมีคดี ฟ้องหย่าเรียกค่าสินไหมทดแทนนะคะไปหกแสนนะคะ
แล้วก็ฟ้องชู้ไปสี่แสนนะคะรวมเป็นหนึ่งล้านนะคะ
ศาลนัดไก่เกลี่ยกันเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม หกหก ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็คือไก่เกลี่ยกันเสร็จ ประมาณค่อนข้างนานเหมือนกัน
เพราะตกลงกันไม่ได้อะไรไม่ได้ ก็เลยมาจบกันที่เจ็ดแสนนะคะ
จบที่เจ็ดแสนก็มันก็จะมีในคำพิพากษานะคะ
คือคือสรุปแล้วคดีคดีของพี่สองคดีนี่พิพากษาแล้วค่ะจบแล้วค่ะคดีจบแล้วเหลือแต่เขาชดใช้ค่าเสียหายพ่อจบ
จบได้เร็วเพราะอะไรคือหนึ่ง ทางฝั่งผู้หญิงกับผู้ชาย ก็คือรับผิดทุกอย่างที่ว่ามาเป็นชู้กับกับผัวเรานะคะกับสามีเรา
มันก็เลยเป็นอะไรที่ง่ายและส่วนผู้ชายก็ยอมรับผิดทุกอย่าง แต่การรับผิดเนี่ย มันก็สายเกินไปซะแล้วนะคะ
พี่ก็ยังมีเรื่องฟ้องวินัยด้วย ตอนนี้ก็กำลังคุยกันอยู่ว่า จะถึงขั้นไล่ออกไหม เพราะคดีเรื่องชู้เนี่ยมันเป็นมันเป็นผิดวินัยร้ายแรงสำหรับข้าราชการนะคะ
พี่ถึงบอกเตือนทุกคนเลยนะคะ เตือนเตือนทุกคนเลยนะคะหรือน้องๆหรือทุกคนที่จะมาเป็นกิ๊กเป็นแฟนเป็นชู้หรือเป็นเมียน้อยเขานะคะ
พี่ขอเลยนะอันไหนที่พลาดพลั้งไปแล้วนะคะอันไหนที่พลาดพลั้งไปแล้วเนี่ยคือยังมีเวลากลับตัวกลับใจนะคะ
ยังมีเวลากลับตัวกลับใจขอให้ทำเถอะค่ะ เมียหลวงจริงๆอะไม่อยากจะทำเลยนะคะ ไม่อยากจะทำเลย แต่เราต้องรักษาสิทธิ์ของเรา
รักษา สภาพจิตใจเราจริงๆเงินเท่านี้เนี่ยไม่สามารถที่จะมาเยียวยาสภาพจิตใจหรือมาทดแทนความรู้สึกของเราที่เสียหายตรงนี้ไปนะคะ
มันเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากๆเลย โดยเฉพาะทำร้ายร่างกายเราด้วย ทำร้ายจิตใจเรามาตลอดเลยนะคะ เป็นอะไรที่ของพี่พี่ยอมรับว่าพี่หนักหนาสากันสำหรับพี่ หนักหนาหนักหนามากๆเลย